เพื่อนสนิทของคุณแตงโมคุณแอนนากลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
จู่มีคนไปบอกว่าเธอหิวแสง
เกาะคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
จนได้ดิบได้ดีซื้อรถพอร์ชหรือว่าปอเช่
เธอออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ว่ารถคันนี้ได้มายังไงคุณผู้ชมลองฟังเธอหน่อยค่ะ
คือวันนี้อาจจะมีประเด็นในเรื่องของการโดนพาดพิงว่า แอนนา ซื้อรถพอร์ช นะคะ จะถูก ฟ้อง อืม
แอนนาซื้อรถพอร์ช คือซึ่งมันไม่เห็นต้องแปลกใจเลยอะเรื่องเนี้ยเพราะแอนนาลงรูปเลย
อันนั้นไม่ได้แอบซื้อนะคะ แต่บอกก่อนนะว่ารถเป็นรถมือสอง
ไม่ใช่รถมือหนึ่งราคาเป็นสิบล้าน พอบอกคำว่าพอร์ชเนี่ย
พอพูดว่าพอร์ชเนี่ยคนจะเข้าใจแล้วว่าแบบอุ๊ยราคาแพงแน่เลย
รถมือสองนะคะราคาสองล้านกว่าบาท มีคนบอกว่ามาหิวแสง
อ่าหลายหลายคนอาจจะคิดว่าเราหิวแสงทำไมเป็นข่าวบ่อยจัง เอาจริงๆนะ
ไม่อยากมีข่าวอะไรแล้วอยากขายของ

เพราะทุกครั้งที่เป็นข่าวขาย ของไม่ได้ต้อง
ส่วนเรื่องที่วันนี้มีประเด็นว่า
จะมีคนฟ้องหรือไม่ฟ้อง อันนี้นะไม่ซีเรียส
แอนนาบอกตรงนี้เลยในไลฟ์สดนี้เลยว่า
ถ้าเราโดนฟ้องด้วยการพูดอะไรก็ตาม

เขามีสิทธิ์ฟ้องเราได้

แต่ถ้าอะไรก็ตามที่เราพูดแล้ว

ที่เราเห็นว่ามันเป็นความสงสัยที่สังคมก็สงสัย

อันนี้เราก็สู้สุดใจเหมือนกันว่า
คุณผู้ชมก็ต้องออกมาชี้แจงสำหรับคุณแอนนา

หลังจากที่มีกระแสข่าวบอกว่าเออมีคนจะไปฟ้องร้องนะคะ
เพราะว่าที่ไปพูดพาดพิงให้สังคมเข้าใจผิด

คุณกระติกหรือเปล่าที่เคยบอกว่า
ใครที่มาพูดให้ร้ายเธอนะ เออเธอจะ ใช่
ใช่เพราะว่าอาจจะทำให้สังคมเข้าใจผิด
แล้วเธอเองก็ได้รับความเสียหายนะคะทีนี้คุณแอนนาบอกว่าก็ไม่ได้
โกรธอะไรนะถ้าเกิดว่าจะฟ้องก็ฟ้องเถอะก็เป็นสิทธิ์นะคะถ้าตัวเองทำผิดก็พร้อมขอโทษแล้วก็พร้อมสู้ ฟ้องกลับถ้าเกิดว่าไม่ผิดนะคะ
นี่ค่ะตอนนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้แล้วด้วยนะคะ
ส่วนที่กรณีที่พิธีกรรายการรายการหนึ่งเนี่ยพูดพาดพิงว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้แอนนานะ
เกาะกระแสคดีการเสียชีวิตของแตงโมจนมีรถมีบ้าน
อย่างที่ชี้แจงไปตอนต้นคุณแอนนาบอกว่าไอ้ทรัพย์สินที่มีเนี่ย
คุณผู้ชมคุณอนันต์บอกว่าซื้อมาในราคามือสอง

แล้วจะบอกว่าแอนนาเนี่ยไลฟ์สดขายของเนี่ยตั้งแต่ นานมาแล้ว
ยังเคยชวนแตงโมเนี่ยมาไลฟ์ขายของด้วยกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่ได้มาเนี่ย
รถคันนี้ที่ได้มามาจากน้ำพักน้ำแรงที่สำคัญบ้านบ้านบ้าน
ตอนนี้บ้านก็ยังเช่าเขาอยู่เลยฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมอย่ามาว่าแอนนาเลย
นาขอแบบนี้นะคะ และที่สำคัญที่ทำไปทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
ต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
ซึ่งเป็นกรยานิมิตรที่ดีของเธอคนหนึ่ง
อยากให้เกิดความยุติธรรมในคดีนี้

ก็เลยออกมาไลฟ์สดชี้แจงแบบนี้นะคะ ครับ